การสวดมนต์ไหว้พระเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ
สวดมนต์ก็ช่วยได้ทำให้มีสติสมาธิปัญญา
แต่ไม่ได้สามารถช่วยให้คุณไม่ถูกตำรวจจับนะคะ

ผู้ชายคนนี้ถูกตำรวจจับเพราะมีปืนค่ะ
สวดมนต์ใหญ่เลยเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
ต้องให้ผู้มีความรู้เรื่องพระพุทธศาสนา
อย่างพี่อุ๋ยบอกค่ะ นี่ค่ะ นี่คาถาชินบัญชร สุดยอดมงคลคาถา ซึ่งถือว่าเขาเขาเก่งมากนะ
เขาท่องได้โดยที่ไม่ต้องอ่านบทสวดเลย อืมนี่ค่ะหรือว่าเขาตกใจ
เขาก็เลยฝึกสมาธิตัวเองระหว่างถูกจับแบบกลัวมากหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าพี่อุ๋ย
แต่สุดยอดมงคลคาถาคาถาชินบัญชรไม่ได้ปกป้องคนคนไม่ดีนะฮะแบบโอ้โหไปทำผิดมาแล้วแล้วสวดบทนี้แล้วจะแคล้วคลาดปลอดภัยนี่ไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายวิลาศคีรีทศค่ะถูกตำรวจสพวังเจ้าจับตัวที่กระท่อมนะคะ
ในพื้นที่ตำบลเชียงทองอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากเขาครอบครองปืนเป็นปืนยาวนะคะเป็นเหมือนปืนแก๊ปอะค่ะกระบอกหนึ่งนี่นะคะอย่างที่เห็นในภาพ
ตำรวจสอบปากคำอยู่ค่ะเขาก็พึ่มพำพึ่มพำตำรวจก็เงียบหูฟังเอ๊ะเขาพูดอะไรหรือเปล่า
สุดท้ายอย่างที่พี่อุ๋ยบอกค่ะ สวดมนต์คาถาชินบัญชรคล่องแคล่วมากจริงๆ คือไม่แน่ใจว่าอยากให้ตำรวจปล่อยตัวหรือเปล่าหรือยังไง
แต่ตำรวจก็ไม่ขัดจังหวะนะคะพี่อุ๋ยปล่อยให้สวดมนต์ไปเลยอยากสวดมนต์ก็ปล่อยให้สวดมนต์ให้เต็มที่ไปเลย
เป็นแบบหลายสิบนาทีนะตำรวจบอกตำรวจก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรนายวิลาสจะได้จิตใจสงบ จะได้มีสติ จะได้สอบปากคำได้แบบชัดๆจะได้สอบปากคำได้ชัดๆ
ถูกแจ้งข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะก็ต้องเข้าสู่กระบวนการตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
ไม่ว่าจะสวดมนต์บทไหนก็ตามแต่ถ้าคุณทำผิดกฎหมายคุณก็ต้องถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
อย่างนี้คาถาท่านไม่คุ้มกันให้หรอกฮะ